เงาดำตรงรั้วบ้านเนี่ยค่ะ

จึงต้องวงกลมสีแดงให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันสังเกตหน่อย
เขาก็ได้โพสต์คลิปนี้แล้วก็เล่าที่มาเรื่องชวนขนลุกนี้ว่า
บังเอิญบังเอิญบังเอิญวันโกนบังเอิญหมาเห่าบังเอิญเปิดกล้อง
บังเอิญเจอเจออะไรอะเขาบอกว่าอย่างนี้
รอบที่แล้วดวงไฟเขาเจอมาแล้วรอบนี้เป็นเงาดำจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
คำถามคือแล้วเงาดำที่ว่านี้คืออะไร
คุณผู้ชมช่วยกันคิดวิเคราะห์กันหน่อยนะ
ช่วยกันหน่อยบางทีเจ้าของบ้านเขาอาจจะไม่สบายใจไง
เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคืนวันโกน
โบราณเขาเชื่อว่าเป็นวันที่โลกวิญญาณเปิด
วิญญาณก็จะมีอำนาจสูงสุดวิญญาณอาจจะออกมาปรากฏตัวนั่นเองค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียว
เพราะว่าเจอเงาดำแบบนี้แล้วยังมีเสียงหมาเห่าด้วย
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอบอกว่า
เคยมีเหตุการณ์แปลกแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ครั้งนั้นเป็นลักษณะเหมือนดวงไฟ
รอบนี้มาเป็นเงาดำค่ะน้องใบตอง
ทีนี้ยังไงล่ะเรื่องนี้ต้องหาคำตอบค่ะ
ชาวเน็ตก็เลยมาช่วยดูมาช่วยตอบมาช่วยเม้น
ชาวเน็ตบอกอย่างนี้ว่าอุ๊ยจังหวะที่เงาดำโผล่มา
กับจังหวะหมาเห่าเนี่ยมันเป็นจังหวะเดียวกันเลย

บางคนคอมเมนต์บอกก็แค่วิญญาณอะไรบางอย่าง

แม่ก็วิญญาณบางอย่างนั่นแหละ
วิญญาณนั่นแหละอะไรแล้ว

บางคนบอกก่อนใกล้วันโกนมักจะได้ยินเสียงแปลก
หรือว่าหูแว่วตอนนอนตัวเขาก็มีประสบการณ์คล้ายกันเหมือนกัน
ส่วนบางคนบอกอุ้ยวิญญาณน่าจะเยอะนะ
ต้องมีปู่เวสุวรรณท่านจะช่วยคุ้มครอง
ใช่บางคนเขาเชื่อว่าทาเวสุวรรณจะช่วยปกปักรักษา

ว่าเหมือนกระรอกไหม

วิ่งลักษณะวิ่งจากเสาลงอย่างนี้

ลักษณะของเงามันประมาณเท่าตัวกระลอก
เห็นไหมคุณเห็นเหมือนมีหางพวง

ถ้าอย่างนั้นลองสังเกตดูอีกทีนึง

เพราะว่าถ้าเป็นหมู่บ้านอย่างนี้น่าจะมีมีกระรอก
แล้วหมามันเห่าอะหมาไม่ได้หอน

หมาเห่าอาจจะเห่าสิ่งแปลกปลอมแบบนี้ก็ได้